สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ไปตามหานี่เลยเจ้าถุย เจ้าถุยอยู่ไหน
เจ้าถุยอยู่ไหนเจ้าถุยอยู่ไหนอยู่บ้างไหมอยู่บ้างไหมอยู่ไหน
ไม่ต้องหรอก ร้องมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
ต้องร้องจะชวนไปตามหาเจ้าทุย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยเขางามจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนไปเนี่ยอาจจะสื่อสารคุยกับควายไม่รู้เรื่อง

แน่นอนคนคนนี้คนเดียวเท่านั้นคุณยุธยาตุ้มมีตามเขาไปเลยค่ะ
วันนี้ผมตั้งใจจะมาทำบุญอยู่ที่วัดพระนอนจักรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
แต่ว่าการทำบุญของผมวันนี้ เป็นการทำบุญที่ไม่เหมือนการทำบุญทั่วๆไปครับ
เป็นการทำบุญกับควาย เพราะว่าที่นี่มีโครงการอนุรักษ์ควายไทยเขางาม
เดี๋ยวผมจะลงไปเกี่ยวย่านะครับเพื่อที่จะเอาย่าเนี่ยไปให้ควายกินครับ
วันนี้แต่งตัวมาพร้อมมากๆครับ
ควายต้องชอบแน่ๆเลย แลกใจ ควายมันไม่อาคอ เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จจาก
น เบิกบานร้องเพลงรำวง เนื้อเพลงเขมรไล่ควายที่สื่อถึง
ความผูกพันระหว่างคนกับควายมาช้านาน

มีวีรกรรมของชาวบ้านบางรจันทร์
ที่มีควายร่วมต่อสู้กับฆ่าศึก
แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของควายเป็นอย่างมากเลยนะครับ

ประกอบกับคนมักทำบุญด้วยกัน

นำไปถวายวัดพระนอนจักรีวรวิหาร

จัดตั้งศูนย์อนุรักษ์ควายไทยเขางามขึ้น

และอนุรักษ์ควายไทยนั่นเองครับ
แต่สาเหตุที่สรุปก็คือว่า

ควายน้อยลง นะสอง

ซึ่งก็เป็นการอนุรักษ์
เรียนรู้ให้ลูกหลานเรา

ปัจจุบันมีควายเกือบ ยี่สิบ ตัว

จ้างเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างดี
ยังคงมีคนถ่ายชีวิตโคกระบือ

บางช่วงต้องเลี้ยงกว่า หนึ่งร้อย ตัวเลยทีเดียว
แต่ก็จะคัดเลือกชาวบ้านที่มาลงทะเบียน

โรงเรือนสำหรับให้วัวควายที่พักอาศัย และแปลงหญ้า นะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับ ความประพฤติ อันนี้
อันนี้สำคัญ คือเราจะต้องเน้นว่าต้องเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้
คืออย่างนี้นะครับคือเราจะมีการที่ว่าเราจะมอบให้ใครผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ย
เราจะมีการทำสัญญา โดยแต่การทำสัญญาก็จะต้องมีผู้รับรอง
เช่นว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือข้าราชการหรือบุคคลที่ น่าเชื่อถือ นะครับ
เอามาเป็นผู้ค้ำประกันเพื่อจะมอบวัวควายให้ไปเลี้ยง

ชาวบ้านระแวกนี้รับไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ต่อ
เพราะคณะกรรมการจะลงไปติดตามการเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง
เมื่อควายออกลูกผู้เลี้ยงจะต้องมีควายมาคืนศูนย์หนึ่งตัว
เป็นการอนุรักษ์ควายไทยที่ยั่งยืนนั่นเองครับ
ส่วนควายเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นควายเผือกมีลักษณะสวยงาม
โดยเฉพาะเขาโค้งยาว สวยงามมากๆทุกๆตัวเลยครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เจ้าหน้าที่จะนำควาย สี่ถึงห้า ตัว
โชว์ภายในวัดพระนอนจักษีวรวิหาร
ให้ประชาชนได้ชมความสวยงามของควายไทยเขางามอย่างใกล้ชิด
ป้อนย่าแล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยครับ
ส่วนผมต้องเกี่ยวย่าแล้วก็เดินไปโรงเลี้ยงอยู่ที่หลังวัดด้วยตัวเอง
จะได้ใกล้ชิดกับควายยิ่งขึ้นครับ

มีหญ้ามาให้เต็มเลย แต่ไม่พอแน่ๆเลย

นี่แหละครับคือควายไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
เห็นเขาที่สวยงามก็ยิ่งดูมีเสน่ห์มีพลัง

อย่างเช่นประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษ
ขี่ควายออกสู้รบกับฆ่าศึกศัตรู
ควายจึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์แทนเรื่องราววิถีชีวิตของคนไทย
ที่จะอยู่กับเราไปตราบนานแสนนานเลยล่ะครับ
คุณชนะลองทำปากอย่างนี้สิคะ

ไปไม่ได้เพราะว่าเราคุยกับควายไม่รู้เรื่อง

แล้วที่สำคัญก็อยู่คู่กับวิถีชีวิตของชาวไทยเนี่ย

เรื่องของการเคาะเกราะไม้ไผ่
ใช่แล้วแล้วก็มีเป็นวงเลยนะครับ
เขาบอกว่าจัดวงนี้มาเนี่ยรวมแล้วเป็นพันปีเลย

เอาไปดูกันที่จังหวัดนนทบุรีครับปงเป็งปงเป็งเป็งปงเป็งปงเป็งปงเป็ง
นี่เป็นไงเป็นไงเคาะกันมันระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวนะครับ
เป็นการเคาะเกราะไม้ไผ่บันเลงเป็นเพลงสนุกสนานแบบนี้แหละครับเหล่าบรรดา
ผู้สูงวัยกลุ่มนี้นะครับเขาเชี่ยวชาญกันเป็นอย่างดีเขาบอกว่าเล่นกันมานะครับ
วงนี้ก็มีชื่อวงว่าเกราะพันปี ไม่ใช่เล่นกันมาเป็นพันปีนะ โอ้โบราณมาก
แต่รวมทั้งวงเนี่ยเขามารวมอายุกันเนี่ยเป็นพันปี คือเอาอายุของคนในวงมาบวกรวมกัน
ใช่แล้วครับ ถูกต้อง เป็นไงล่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามคนนี้นะครับ ได้พันปี ค่ะ
ลุงวิเชียนซึ่งเป็นอดีตข้าราชการฐานอากาศวัยแปดสิบสี่ปีเป็นหัวหน้าวงเกราะพันปีนี่แหละ
เขาเล่าว่าในสมัยโบราณนะครับชาวสวนจะใช้เกราะเป็นเครื่องเคาะเมื่อเห็นนกหนูกระรอกเนี่ยมาเจาะกินลูกทุเรียนแล้วก็ผลไม้ต่างๆเคาะ ปักปักปักปักปักเพื่อไล่มันออกไป อืมค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ยังใช้เคาะในยามเกิดเหตุเพศภัยต่างเช่นขโมยขึ้นบ้านหรือว่าเกิดเพลิงไหม้นั่นเองนะครับ
วันดีคืนดีไงลุงวิเชียนก็ลองมาเอาเกราะเนี่ยมาเคาะเล่นดูมันทำได้สามเสียงมี สูงกลางต่ำเคาะโป๊ะโป๊ะอึ้งชึ่งโป๊ะถึงถึงโป๊ะถึงถึง ถึงโป๊ะ ถึงถึงเออค่ะ เออเออเออเออ
อันนี้สรุปเขาเคาะหรือเราเคาะเราเคาะเองค่ะแต่เขาเคาะจนได้จังหวะแล้วก็เขาเคาะเนี่ยเป็นเพลงเพราะ
ถูกต้องก็เลยมา ตั้งวงนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นวงดนตรีที่เป็นการนำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยขนานแท้เลยนะครับ แล้วลุงเขายังยืนยันด้วยว่ามีเพียงหนึ่งเดียวในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็ไม่แน่อาจจะ เป็นหนึ่งเดียวในของประเทศเลยก็ได้ว่า ได้นะครับ อืม ค่ะ อืมอา โอ้ ค่ะ
มันมีเสน่ห์ตรงไหน ต้องค้นหาเสน่ห์ของมันให้ได้
จริงก็ต้อง ต้องช่วยกันหลายๆคนผมพยายามปลุก ปลุก
นี่ไงเครื่องดนตรีก็เหมือนคนนี่แหละ
มันต้องหาเสน่ห์ของตัวตนให้ได้ให้เจอ

ไม่เจอเนี่ย เจอแต่เสนียดจะบ้าเหรอ คุณนี่ก็ปั้นมาให้เล่น ไม่มีเอ้านี่แต่ว่าเจ้าเครื่องดนตรีชิ้นนี้พอมาเคาะแล้วมันมีเสน่ห์คุณผู้ชมครับ นายชริน เจออะไรคุณ อืม
นาก็เยอะ อ้าว เหรออา อาจจะหนุ่ม บางคนก็หนุ่มเหลือน้อย ก็ ว่ากันไป หนุ่ม น้อย เออ ถ้าสิบคนต้องคนละร้อยเลยนะ น่าจะยังไม่ถึงมั้งคะ เห็นแต่ละคนหนุ่มๆทั้งนั้นเลยค่ะห นุ่ม น้อยหนุ่มน้อยน่ารักนะคะก็ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เรานำมาฝากคุณผู้ ชมนะคะ ครับ
แล้วก็มีหลายท่านส่งข้อความผ่านทางไลน์มาพูดคุยกันเยอะมากว่า
อยากให้เราจัดทริปไปเที่ยวเขาค้อเพชรบูรณ์บ้าง
บางคนก็บอกว่าอยากให้จัดเป็นทริปไปตลอดกิน
ท่านก็บอกว่าคุณชนะไปทุกที่ถ้ากินฟรี

แต่ว่าเดี๋ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยเป็นเรื่องราวที่
มันเป็นความสามารถที่เหมือนเราดูหนังจีนกำลังภายในเลยอะ
เหลือเชื่อมากคือมันเป็นการเป่าลูกดอก

ฉันไม่เป่าได้แต่ที่จะพาไปดูต้องเป่าค่ะ
เพราะว่าเป็นลีลาการเป่าลูกดอกของชาวเขาเผ่ามงค์ในจังหวัดกำแพงเพชร
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้พาไปอีกแล้วต้องไปกับคนนี้เลยคุณเอกชุมพร
ไปเจอกันเลยกับคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
บรรยากาศกีฬาชาวไทยภูเขาครั้งที่สามสิบนะครับที่สองนะครับ ของ
จังหวัดกำแพงเพชรรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ
นี่บรรยากาศที่สนามประลองความแม่นครับ
ใครคือที่สุดของที่สุดกับการแข่งขัน เป่าลูกดอก
แล้วนี่ครับผู้เข้าร่วมแข่งขันแม่ดูหมายเลขด้านหลังครับ

ตามนัดครับก็เลยเอาสีเมจิกแต้มเข้าไปหน่อย
สวยงามดีครับไม่เป็นอะไรครับกันเอง
มีกว่าสิบจังหวัดนะครับเข้าร่วมว่ากันว่า
พิศนุโลกแล้วก็จังหวัดเลยครับ
จะเป็นตัวเต็งในครั้งนี้นะครับ
ดูลีลาแต่ละท่านเดี๋ยวดูเที่ยวนี้
จะมีตัวสอดแทรกจะมีม้ามืดขึ้นมาคว้าแชมป์หรือเปล่า
และนี่ครับ ไฮ ไลท์ที่ภูมิใจนำเสนอคุณ ลุงท่าน นี้เสื้อสีขาวนี่เลยครับ นั่ง เอา หรือยาก
คุณลุงหลิวจากจังหวัดตากอายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับ
คุณลุงบอกว่าแม่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับ
เพราะว่าอายุเยอะนี่ว่ากันว่าสายตายาว
เดี๋ยวดูครับเด็ดไม่เด็ด ดูลีลาการเรียกลมปานขึ้นมาที่กระพุ้งแก้มแล้วพ่นออกไปครับ
ดูครับไม่ธรรมดาความยาวของท่อเนี่ยหนึ่งเมตรเท่ากันหมดนะครับ
ยิงสองชุดครับเป็นท่ายืนกับท่านั่งสิบดอกเวลาสิบนาที
นี่เป็นแฟนกองเชียร์ครับยิ้มหวานเชียว
แล้วดูครับนี่คือผลงานของคุณลุงโอ้โห แม่ซ้อนตูดกันสามดอกติดเลยครับ
คูณสามลูกเข้าไปได้สามสิบเต็ม
ยืนชี้ผลงานตัวเองแล้วก็ยิ้มกุ้มกลิ่มครับ
คุณลุงบอกว่าบังเอิญนะครับเพราะเที่ยวนี้ที่จริงมาเป็นมวยแทนครับ
เนื่องจากมาแข่งปืนผาหน้าไม้แต่ว่าคนเป่าลูกดอกไม่มา
ก็เลยสวมวิญญาณนักแม่นลงไปแข่งขันแทนซะเลยครับ
ก็เมื่อกี้ผมก็ที่มาเป่ารู้ดอกก็มันมานี่มาขั้นเล่ครับ
ก็ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็มันเมื่อกี้ผมเป่าซ้อนสางลูกติดต่อ

ก็มันไม่ได้ซ้อนอะไรครับ
นี่ถ้าซ้อมนี่ก็แปดลูกได้นะ
ก็ถ้าซ้อนน่าจะได้อยู่แล้ว
นี่คือคุณลุงหลิวจี๊จาดนะครับแม่เป่าซ้อนสามดอกติดเน้น
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศแล้วก็สีสันของกีฬาชาวไทย
เขาครั้งที่ สามสิบ ณัฐชัย ลาหบุตรถ่ายภาพ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
โหเหมือนหนังจีนจริงเหรอคุณ
โอ้โหซ้อนกันสามลูกติดถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็แฮต
แบบต่อกันขึ้นมาอย่างนี้คือตอนแรกดิฉันคิดว่าน่าจะเรียงกันไง
แต่อันนี้คือที่เดิมซ้ำไปสามลูก
ซ้ำที่เดิมจึกแล้วตรงกลางเป้าพอดีเป๊ะโอ้โหสุดยอด
จ้าคุณสุดยอดจริงโอ้โหตายแล้วคุณอย่าเดินผ่าน

โอ้โหก็เข้ากลางหน้าผากปักสามดอกเน้นเลยมั้ง

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ช่วงหน้ารออยู่แล้วตลอดกิน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ